เงินกู้บุกทวงหนี้ยิงขัดดอกดับคาที่

นะครับคนขายผลไม้

ไม่จ่ายครับไม่จ่ายถูกแทงเสียชีวิตตรงรถขายผลไม้เลยฮะ
ลูกหนี้โดนเหรอ เออนี่แหละครับ
โอ้กู้ภัยปั๊มหัวใจเนี่ยกู้ภัยปั๊มหัวใจนะ
อิทธิพลพินทองอายุสี่สิบห้าปีครับ

เนี่ยฮะขออภัยนะคุณผู้ชมไม่ใช่แทงนะยิงครับ
ถูกยิงที่ชายโครงด้านขวา
ตรงนี้คือปากซอยนะครับสุขุมวิทร้อยเก้าหน้าร้านสะดวกซื้อ

ทุ่มหนึ่งสิบสี่พฤศจิกายน
ที่เกิดเหตุเจอปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่หนึ่งปลอกครับ
มีนางสาวแสงเดือนเกรดมาลาอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นแฟนของพี่อิทธิพลคนถูกยิงเสียชีวิต
ยืนร้องไห้อยู่ร้องไห้อยู่ข้างรถขายผลไม้ฮะ คนที่ยิงอะ เหตุการณ์เป็นยังไงขอถามอีกทีหนึ่งได้ไหม เหตุการณ์เป็นยังไง อะไรนะ ไม่เขาเขาแค่จำได้ว่าเป็นคนที่บ้าน เป็นคนเป็นคนที่ไหนลูกคนที่ยิงอะ
กู้ภัยรีบนำตัวผู้บาดเจ็บนะครับส่งโรงพยาบาลครับคุณผู้ชมครับ
แต่แพทย์ไม่สามารถยื้อชีวิตเขาไว้ได้จริง

นางสาวแสงเดือนไหนเล่าหน่อยสิแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ก่อนหน้านี้เธอกับแฟนไปกู้เงินนอกระบบครับ
กับสามีภรรยาคู่หนึ่งกู้เท่าไหร่ครับกู้หมื่น
กู้หมื่นต้องจ่ายดอกวันเท่าไหร่เป็นดอกลอยนะ
ร้อยละยี่สิบครับร้อยละยี่ก็คือวันละสองร้อยแหละ
ก่อนเกิดเหตุนะครับได้ได้ค่า เอ่อคือค้างเนี่ย
ค้างไอ้ค่าค่าที่ต้องจ่ายเนี่ยดอกลอยเนี่ยสองวัน
วันเท่าไหร่ก็สี่ร้อยดิถูกโทรโทรตามนี่มาถึงตัวเลยนะ
ขณะเกิดเหตุนะครับก็ขี่รถขายผลไม้อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อแหละ
แล้วเหมือนจะมีผู้หญิงที่เป็นเจ้าหนี้เนี่ยขี่มา
ขี่มาตามตามดอกเบี้ยที่ค้างเอาไว้ซึ่งเธอก็ไม่มีให้
โทรตามผู้ชายมาครับนะครับพอมาถึงที่เกิดเหตุมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่ง
นัดแฟนของเขาล้มลงแล้วสองคนนั้นก็หนีไป
ไปถามคนที่เขาอยู่แถวนั้นเนี่ยแม่ค้าเนี่ยคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย
เขาว่าไงฮะเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเห็นผู้ตายนั่งขายผลไม้อยู่ที่รถเขานี่แหละ
แล้วมีมอเตอร์ไซค์สองคันนะสองสองคันเป็นผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่ง
ขี่มาประกบ แม่ค้าคนนี้ได้ยินเสียงปืนตั้งสามนัดนะ
ก่อนหน้าก่อนหน้านั้นผู้ชายนะครับส่งปืนให้ผู้หญิงเป็นคนยิงฮะ
หลังจากสิ้นเสียงปืนฝ่ายชายนะครับจะใช้มีดฟันซ้ำอีก
แต่พอเห็นนะครับผู้ตายล้มลงแล้วก็ขี่รถหนีกันไปเลย
เบื้องต้นตำรวจทราบแล้วทราบแล้วก็คือโอ้โหรู้ชื่อเลย
นายสมชายหอมกาลเกตอายุยี่สิบเก้าปีครับนะฮะคนนี้คนนี้คนนี้
แล้วผู้หญิงอะผู้หญิงชื่อนางสาวรัชดาพรศิริรัตน์อายุยี่สิบเก้าปีเท่ากัน
เป็นสามีภรรยากันตำรวจกำลังตามตัวอยู่ครับ
จะตามตัวมาดำเนินคดีครับโอ้โหโหดจริง ๆเอาก็ถึงตายเลยทวงหนี้ อืม